เรื่องนี้เปิดเผยโดยสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ
อัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม
ที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการยื่นจดหมายผ่านท่านทูต
ว่ามีท่าทีจากรัฐบาลเยอรมนีนะคะ
โดยผู้แทนรัฐบาลเยอรมนีได้กล่าวบรรยายสรุป
ในประเด็นที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทย
ให้ที่ประชุมคณะกรรมธิการการต่างประเทศของรัฐสภาฟัง
ว่ารัฐบาลเยอรมนีเชื่อว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับอนุญาต

บใดที่พระองค์ไม่ได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจ
อย่างต่อเนื่องในแผ่นดินเยอรมนี
ซึ่งขณะนี้ยังไม่อาจกล่าวได้ว่า
พระองค์ทรงงานอย่างต่อเนื่องในประเทศเยอรมนีนะคะ
ผู้แทนรัฐบาลเยอรมนีชี้แจงต่อคณะกรรมธิการด้วยว่า
พระราชสถานะของพระมหากษัตริย์ไทยในเวลานี้

ที่อนุญาตให้ทรงประทับอยู่ในเยอรมนีได้
นานหลายปีในฐานะบุคคลทั่วไป
และทรงได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองทางการทูต
ในฐานะประมุขของรัฐค่ะ
แหล่งข่าวให้ข้อมูลกับรอยเตอร์เอาไว้นะคะ
ว่าวิกฤตการเมืองในประเทศไทย
ทำให้การประทับในประเทศเยอรมนี
ของพระมหากษัตริย์ไทยเป็นเรื่องท้าทาย
สำหรับเยอรมนีแต่การถอนวีซ่าของประมุขของรัฐ
ก็อาจส่งผลกระทบทางการทูตอย่างใหญ่หลวงได้ค่ะ